เช้าวันนี้ใครกำลังจะไปเขียงหมูไปซื้อหมูต้องเพิ่มเงินหน่อยนะ
ตอนนี้โอ้โหราคาหมูเพิ่มขึ้นแล้วในช่วงปีใหม่อาจจะเพิ่มขึ้นสูงกว่านี้อีก

ไม่จำเป็นว่าต้องผูกกับธนาคารกรุงไทยเท่านั้น

มากันที่เรื่องหมูหมูครับใครไปจ่ายตลาดเช้า

หมูเนื้อแดงกิโลละสองร้อยบาท
หมูสามชั้นกิโลละสองร้อยยี่สิบบาท หมูสันในสันนอกกิโลละสองร้อยบาทหมูบดกิโลละหนึ่งร้อยหกสิบถึงสองร้อยบาท
ทางเขียงหมูเนี่ยบอกว่าหมูขยับราคาวันละบาทถึงสองบาทครับคาดว่าช่วงปีใหม่เดี๋ยวจะขยับไปไกลกว่านี้อีกนะ
โดยเฉพาะหัวหมูตอนนี้หัวละ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาทและช่วงปีใหม่มีสิทธิ์จะขยับไปถึงหัวละพันบาทหรือมากกว่านั้นเลยโอ้โหแพงจัง
แต่ในข่าวร้ายก็มีข่าวดีคุณผู้ชม แม้ว่าหมูจะขึ้นราคา แต่ราคาไข่ไก่คละหน้าฟาร์มเนี่ยลดลงแผงละ หก บาทนะ หรือลดลงฟองละ ยี่สิบ สตางค์
ทำให้เช้าวันนี้ครับราคาไข่ไก่จากฟองละสามบาทหกสิบสตางค์ลดลงเหลือฟองละสามบาทสี่สิบสตางค์ครับ
พอราคาวัตถุดิบเนี่ยยังไม่ลดราคาค่าอาหารต่างก็ยังคงราคาเดิมไม่มีลดราคานะครับ
เรื่องนี้เป็นข่าวดีของคนโชคดีครับโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลออกมาบอกว่า
ใครที่ถูกรางวัลสลากดิจิทัลผ่านแอปเป๋าตังค์ไม่จำเป็นต้องผูกบัญชีกับธนาคารกรุงไทยเท่านั้นแล้วนะ
เพราะหลังจากงวด สิบหก ธันวาคมนี้เป็นต้นไป ใครที่ถูกรางวัลสามารถรับเงินโอนเข้าบัญชีได้ทุกธนาคารครับ
และในอนาคตอันใกล้หากผู้ถูกรางวัลสลากดิจิทัลไม่ได้ทำรายการเลือกรับเงินรางวัลในงวดนั้น
หากพ้น สิบห้า วันไปแล้ว ระบบจะโอนเงินรางวัลเข้าบัญชีธนาคารของผู้ถูกรางวัลโดยอัตโนมัติ
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ซื้อสลากดิจิทัลอีกด้วยครับ
ส่วนงวดหนึ่งธันวาคมนี้ครับสำนักงานสลากออกสลากสัญจรที่จังหวัดลำปางครับ
ชาวลำปางก็ไปชมได้ที่หอประชุมจังหวัดลำปางครับ
เรื่องนี้ก็ข่าวดีของพี่น้องเกษตรกรชาวนาครับที่เงินประกันรายได้ข้าว
ปีการผลิต หกห้าหกหก หรือว่าเงินช่วยเหลือเกษตรกรไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน ยี่สิบ ไร่
เริ่มทยอยโอนเข้าบัญชีเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้แล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้นะ
ไปจนถึง ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้เป็นงวดแรกครับตามแต่ละพื้นที่และภูมิภาค
โดยแบ่งการโอนจ่ายไว้ทั้งหมด สามสิบสาม งวดจนจบโครงการ
ซึ่งเกษตรกรสามารถจะเช็ควันโอนและยอดเงินได้
แค่เข้าไปเว็บไซต์ของธกสครับแล้วก็กรอกเลขบัตรประชาชนสิบสามหลัก
หรือไม่ก็ไปติดต่อธกสในจังหวัดของท่านเองเลยได้นะ
อย่างเกษตรกรจังหวัดกาฬสินธุ์และจังหวัดอุบลราชธานี